นี่กำลังไล่ตรวจสอบไล่สืบสวนกันอยู่ว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
นี่นะฮะสวนยางพาราในพื้นที่หมู่แปดบ้านน้ำปลายอำเภอร่อนพิบูรณ์นะครับ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนายวิรยุทธ์ศรีรัตน์อายุสามสิบปีนะครับ
นอนอยู่กับพื้นดินตรงนี้นะฮะอยู่ใกล้กับขนำในสวนยางพารานะครับ
สภาพศพคือถูกยิงด้วยปืนเก้ามมกระสุนเนี่ยเข้าโหนกแก้มซ้ายหนึ่งนัด
แก้มซ้ายหนึ่งนัดแล้วก็ที่หน้าท้องอีกหนึ่งนัดรวมสามนัดด้วยกัน
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่สี่ปลอกมีกระสุนที่ยังไม่ยิงอีกสองนัด
มีกล่องสี่เหลี่ยมสีดำข้างในมียาบ้าอยู่ในถุงพลาสติก
ซึ่งยาบ้าเนี่ยมีอยู่ยี่สิบแปดเม็ดนี่นะฮะตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าตอนหัวค่ำของเมื่อวานนี้
นะครับนายวิรยุทธ์ผู้ตายขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านมา
คือที่บ้านบอกว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันแหละว่าเขาไปไหน
จนกระทั่งสามทุ่มกว่า มีคนมาเจอนายวิรยุทธ์ในสภาพถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
ที่กลางสวนยางพาราตรงนี้ก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
นี่นะฮะมีคนมาเจอนะฮะแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ หลักฐานที่เจอเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับตำรวจบอก
นะครับอย่างเช่นกระดาษกาวสีน้ำตาล ซึ่งเอาไว้ห่อยาบ้าแล้วมียาบ้าในกล่องสี่เหลี่ยมสีดำที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุยาบ้านี่ยี่สิบแปดเม็ด ก็เลยสันนิษฐานว่าผู้ตายกับเพื่อนเนี่ย
นัดมาเจอกันหรือเปล่ามาตกลงอะไรกันบางอย่างหรือเปล่า
แต่อาจจะตกลงกันไม่ได้นะซึ่งตอนนี้ตำรวจบอกว่า
พอจะรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วว่าคือใครขอเวลาในการรวบรวมพยาน
หลักฐานให้ชัดเจนกว่านี้อีกนิดหนึ่ง
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่ขนำกลางสวนยางพารานะฮะ
ยังมีคราบเลือดอยู่ที่พื้นดินหน้าขนำนะครับ
พื้นที่โดยรอบก็จะมีพวกอุปกรณ์เสพยาเสพติดนะฮะ
มีถุงบรรจุยาบ้าเนี่ยตกอยู่ด้วยนะครับนี่ฮะ
คือแถวนี้ค่อนข้างเปลี่ยวนี่เห็นไหมฮะรับตาคนด้วย
เพราะฉะนั้นไม่มีใครบอกว่าแหม่ช่วงคืนเกิดเหตุเมื่อวาน
นี้ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียงปืนเนี่ยไม่มีเลยนะฮะ
มีอีกทีก็คือมีคนมาเจอศพเลยนะครับ
วัดสุวรรณรังศรีที่อำเภอร่อนพิบูรณ์
วันนี้ญาติเตรียมสถานที่ไว้รอรับศพนายวีรยุทธ์นะครับ
แต่ตอนนี้ยังรอการชนะสูตรอยู่นะฮะชนะสูตรยังไม่เสร็จ
ศพยังไม่ได้ส่งมานี่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของผู้ตาย พ่อกับแม่บอกว่านี่ยังมืดแปดด้านเลย
ไม่รู้ว่าใครยิงลูกชายเลยค่ะนะต้นสายปลายเหตุของเรื่องคืออะไรก็ยังไม่รู้
เพราะลูกชายเนี่ยปกติเป็นคนเงียบไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
ที่เกิดเหตุเนี่ยปกติลูกชายเนี่ยจะขี่รถไปเที่ยวเล่นตรงนั้นอยู่แล้ว
นี่นะฮะนี่คือผู้ตายนะครับที่มีหนวดเนี่ยนะฮะนายวีรยุทธ์ศรีรัตน์อายุสามสิบปี
ที่เกิดเหตุพ่อกับแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยชอบขี่รถไปเที่ยวเล่นแถวนั้นอยู่แล้ว
แล้วเป็นทางผ่านที่จะกลับบ้านด้วยเมื่อวานเนี้ยไม่ได้คุยอะไรกัน
ก็รู้แค่ว่าลูกเนี่ยขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไปจนสามทุ่ม
หลานมาบอกว่าลูกชายถูกยิงซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับหลานเหมือนกันว่า
เออใครเป็นคนยิงแล้วไปเจอศพกันได้ยังไง
เพราะตำรวจเองก็เอาหลานชายไปสอบปากคำเหมือนกัน
กับแม่ผู้ตายบอกตอนนี้อยากให้ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
เพราะอยากรู้เหลือเกินว่ามายิงลูกแม่ทำไม
หรือว่ามีเรื่องโกรธเครื่องอะไรกันถึงมายิงกันตายอย่างนี้
ก็อยากรู้เพราะว่าเขา คนดีนั้นเขาอยู่แห่งเดียวกันเด็กวัยรุ่นในนั้นไป
อยากให้ที่เขามาทำกับลูกเราก็ให้เขาจับให้ได้
วันนี้สพร่อนพิบูลนำตัวผู้ชายวัยยี่สิบสามปีคนหนึ่งไปสอบปากคำนะฮะ
คือชายที่เจอศพเป็นคนแรกเมื่อคืนนี้ครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็เป็นคนที่โทรไปบอกพ่อกับแม่ของนายวีรยุทธ์
บอกว่าเนี่ยมาเจอศพเขาให้มาดูศพด้วย
ตำรวจก็เลยเอาตัวไปสอบปากคำตั้งแต่เช้าถึงบ่ายหกชั่วโมงกว่า
บ่ายวันนี้ถึงเพิ่งปล่อยตัวออกมานะครับ
คือเราก็พยายามจะไปสอบถามเขานะเออว่าเออทำไมตำรวจถึงเชิญตัวมาสอบปากคำล่ะ
แล้วยังไงกันถึงไปเจอศพเป็นคนแรก
รวมไปถึงว่าเออถ้าเกิดไม่ได้อยู่ร่วมในเหตุการณ์เนี่ย
แล้วไปเจอศพไปตรงนั้นได้ยังไง

แล้วพ่อก็ เขาก็เข้ามาประมาณว่าไม่อยากให้ลูกชายไปให้ข้อมูลอะไรอะ จำได้ไหม ไม่ได้ พี่พี่เป็นเพื่อนกับพี่ก๊อฟไหมคะ ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเลย คนคนที่เสีย ให้เขาได้

มันลำบาก
ต้องไม่ต้องการ ไม่ ไม่ปลอดภัยยังไงคะคุณพ่อ
ไม่ต้องการหรอก เรารู้เรารู้ว่า

แล้วไปเจอไปเจอพี่ก๊อฟได้ยังไงอะพี่ เจอพี่ก๊อฟได้ยังไง ไว้กับ ไปด้วยกันเหรอยังไง ไม่ตรงกัน
ให้ เข้าใจไหม พี่เป็นญาติเป็นญาติ เป็นเป็นญาติกัน หมายถึงว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่ก๊อฟไหม คุณพ่อใช่ไหม นี่ลูกเขาแบบนี้ ไม่รู้จักเลย ไม่ให้ข้อมูลอะไรนะ ขอโทษนะคะ ขอนะคะ ขอนะคะ ขอนะคะ อีกการ แต่นี่เป็นเสียงของผู้ต้องหาอยู่แล้วนะฮะ
เป็นสิทธิ์ของคุณพ่อของเขาอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าที่ตำรวจเรียกมาสอบเนี่ยผู้ชายคนนี้วัยยี่สิบสามปีเนี่ย
ว่าเมื่อคืนนี้เขาไปเจอศพเป็นคนแรกเป็นคนโทรที่เป็นคนโทรไปแจ้งพ่อกับแม่ผู้ตายเป็นคนแรก
เป็นคนโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบเรื่องการเจอศพด้วย
ขณะที่ภูมิกับการสพร่อนพิบูลพันตำรวจเอกสุทัศน์สงสยมนะครับ
ท่านบอกว่าความคืบหน้าในการดำเนินคดีตอนนี้เนี่ย
ยังไม่ขอให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกับสื่อมวลชนก็แล้วกัน

แต่เบื้องต้นบอกว่าพอจะรู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
กำลังสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมอยู่